ลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานีนะคะที่เกาะสมุยค่ะ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีไปก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ยิงผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี
สาเหตุมาจากเกรงว่าผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวจะไปวางยา
ฆ่าคนในครอบครัวนะคะก็เลยชิงก่อเหตุซะก่อน
จริงแล้วตำรวจไปตรวจสอบประวัติ
พบว่าผู้ชายคนนี้เคยมีประวัติไปผัวพันกับยาเสพติด
เสพยาเสพติดจนหลอนแล้วเคยมีอาการป่วยทางจิตด้วยนะคะ
แต่ไม่ได้รับการรักษาแล้วก็ขาดยามาค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะใต้ถุนบ้านที่นี่แหละค่ะ
ในซอยภูลสวัสดิ์อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ผู้ตายก็คือนายโสพลชัยสุขอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของห้องแถวด้วย
ถูกยิงที่ชายโครงขวาหนึ่งนัดขาขวาหนึ่งนัดเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายนบพรหรือว่านายดิวอายุสามสิบแปดปี
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะเสื้อเขียวเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้ไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังบอกว่า
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยพาลูกชายสองคนมานั่งเล่นใต้ถุนบ้านจุดเกิดเหตุ
กับลูกหลานของเธออีกหลายคนแบบนี้นะคะจำลองให้ดูกันแบบนี้ค่ะ
สักพักหนึ่งผู้ตายขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาเพื่อจะรับภรรยากับลูกเนี่ยกลับบ้าน
แต่ลูกของผู้ตายกำลังกินข้าวอยู่คือยังกินไม่เสร็จ
ผู้ตายก็เลยรอให้ลูกทานข้าวให้เสร็จก่อน
ระหว่างนั้น ผู้ตายเนี่ย จังหวะที่กำลังจะอุ้มลูก
จู่ค่ะนายดิวคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
แล้วก็เดินไปจ่อยิงผู้ตายก็คือนายโสพล
ทุกคนตกใจมากนะคะพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงหมดเลยค่ะ
นายโสพลผู้บาดเจ็บตอนนั้นนะพยายามที่จะกระเสือกสน
วิ่งหนีแต่ไม่ทันค่ะถูกกระหน่ำยิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่สุดแล้วเสียชีวิตค่ะเสียชีวิตนะคะ
ภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่าไม่คิดนะว่าคนก่อเหตุ
ก็คือนายนบพรหรือว่านายดิวจะมาก่อเหตุยิงสามีแบบนี้
เพราะเราก็ถามว่าเอ๊ะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือเปล่า

ภรรยาของผู้ตายบอกว่าไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังป้อนข้าวหมกไก่ให้ลูก
ป้อนยังไม่ถึงสามคำเลยค่ะ
จู่สามีก็ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงตายต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ อยู่คือมายิงกันเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยอะคือแฟนพี่แกก็ ไม่ได้
รู้ว่าเพื่อนจะตั้งใจมายิงแต่ว่าเพื่อนคือเข้ามาแกก็หลบไม่ทันมันเห็นแล้วมันบอกไม่ถูกกันเนาะ คือเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเที่ยอยากให้แกมาหาไงคือคิดถึงคุณอยู่กันด้วยกันทุกวันนะน้อง ลูกทำอะไร ลูกคนโตคือเขาเขาเขาว่าถามพ่อพ่อคือเขายังยังพูดได้สองไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ถ้าเขาไม่เห็นพ่อคือเขาจะถามตลอด
พ่อแล้วก็ชี้รูปรูปพี่ข้างขวาที่แต่งงาน
ก็จะถามพ่อพ่อ พี่ยังยังไม่ได้ตอบลูกเลย
แสดงความเสียใจกับภรรยาผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะ

บอกว่าที่ก่อเหตุลงไปเนี่ยตอนที่ตำรวจเอาตัวไปโรงพักนะคะ
ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะระแวงว่าผู้ตายเนี่ยจะไปวางยาคนในครอบครัว
เพราะก่อนหน้านี้พ่อเอ๋ยอาเอ๋ยคนในครอบครัวเพิ่งจะเสียชีวิตไป
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่น่าจะเพราะว่าหลอนนั่นแหละ
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายดิวคนนี้
มีประวัติเคยถูกส่งตัวไปบำบัดยาเสพติด
ระยะหลังก็เริ่มมีอาการป่วยทางจิต
แต่ไม่ได้รับการรักษาจนกระทั่งมีอาการหลอน
แล้วสุดท้ายมาก่อเหตุดังกล่าวนี้ค่ะ